ชื่อเกมก็คือคุณสมบัติโดนใจนั่นเองนะจ๊ะ

ไอ้หนูไปยืนทำอะไรลูก

พนักงานบาง อย่าง อ๋อ เขาไม่มา คอยเปิด ป้าย อ๋อ เขามา เขาเป็นมาช่วยมาช่วย โอเคอะเอางี้ น้องแฟร์ เอาเลย
กดดันเลยค่ะ เปิดเลยใช่ไหมคะ เลือกเลยลูก เลือกเลย
เรามีเวลาสำหรับการชักเข้าชักออกตัวนี้ไหม เรามีไหม เออ อันนี้ทีมงานเขาได้แจ้งไหมก่อนเดินเข้ามาบอก

คำสองพยางค์ สองพยางค์ อ่าสอง พยางค์ ถ้าไม่ตอบก็คือถือว่า ถือว่า สละสิทธิ์ไปเลย แม็กไกว ตอบมาแล้ว อะ ยอมไหมถ้าไม่ตอบข้ามไปเลยเสียเวลาแม็กไกว
แฟรี่ตอบว่าแม็กไกว สับอะผิดนะ

ถือว่าทีมงานตัดสินใจแล้วเป็นที่ที่สุด

เออ ฟาดได้นะคะ

หา เอาน้ำแข็งมา
อันนี้ต้องบอกทางบ้านก่อนนะว่าอันนี้ไม่ใช่น้ำ แข็งนะ อันนี้ ไม่ใช่

ถ้าเรื่องของความสวยความงามไม่ต้องขอขออนุญาต
ได้ ได้กับไม่ติดอยู่แล้วเพราะความสวยของมันเจ๊ชอบอยู่แล้ว ได้เลยได้เลย อะ

ที่ปากค่ะเจ๊ที่ปากขอขออนุญาตค่ะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้โทนแบบว่าแบบปากเอิบอิ่มกำลังมา อ๋อ

แบบว่า beauty blogger เขาจะแบบว่าชอบทาเกินเกินเกิน ปาก อิ่ ม อ๋อ

เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูหนูหนูถมหนูถมให้หนูถมให้

เรามีโอกาสโจทย์หน้าเราก็เอาคืนแล้วสิ ก็

เม้มปากลูก นี่มันเกินเกิน
คือมึงมึง ทาข้าง ล่าง หมดละ อันนี้ใต้ ปาก อันนี้นี่เป็น

แดงสีแดงชัวร์ เอ้ยสิ่งที่กูทำมา มันมันไม่มาบงมาบอกว่ามันมีไอ้กติกาอะไรพวกนี้วะ
อ เออน่ารัก เออ

ใช่หรือเปล่า เพิ่งกินมาตอนเย็น
บอก บอกเลยว่าซอยจุ เที่ยง อ๋อ